อนจะไปดูภาพคอนเสิร์ต
บางทีก็ตกใจสะกิดเพื่อนก่อนว่า
ตอนนั้นเป็นคอนเสิร์ตเมื่อเดือนมกราคมนะคะ
กลับมาเมื่อวานนี้เธอได้ทานมะม่วงสมใจแล้วนะคะ
และแน่นอนอัปเกรดด้วยการพิมพ์ภาษาไทยด้วย

บลิ้งเนี่ยอยากจะเปลี่ยนชื่อเป็นมะม่วงทั้งหมดเลยจ้ะ

ส่วนคอนเสิร์ตอังกอร์ของสี่สาวแบ็คพลิ้งที่เมืองไทยค่ะ
หลังจากที่เคยสร้างปรากฏการณ์โซเอาที่สนามสุพัชลาศัย

ครั้งนี้ค่ะแบ็คพิ้งกลับมาแสดงสองรอบด้วยกัน
ในสเตดียมนะคะราชมังคลากีฬาสถาน
รองรับจำนวนคนดูได้มากถึงหกหมื่นคน
บรรยากาศหน้างานหน้าห้านโอ้โหบอกเลย
อุณหภูมิค่ะสัมผัสที่ที่เราสัมผัสได้นะ

แต่นั่นเนี่ยไม่เป็นอุปสรรคของบลิ้งชาวไทยเลยนะคะ

พาเรทกันแฟชั่นชุดดำชุดชมพูตามคอนเซ็ปต์ของวงเลย
อกจากนี้ยังมีร่มแล้วก็พัดลมตัวจิ๋วด้วยนะคะ

ถ้ามาคอนเสิร์ตเมืองไทยต้องเตรียมอะไรมาบ้างนะคุณผู้ชมนะ

สตาร์ทเพลงนี้ก็กรี๊ดกันลั่นเวที
แล้วคุณผู้ชมค่ะทุกคนนะมัดผมมา

ลิซ่าปล่อยผมต้านความระอุของอากาศ
แล้วก็เก็บหน้าม้าเป็นอย่างดีสะบัดคอแทบหลุดแต่

แล้วก็บอกเลยว่าเป็นห่วงอากาศร้อนเนี่ย

ลิซ่าแล้วก็แก๊กพิงทุกคนเป็นห่วงแฟนด้วย
ขอบคุณทุกแรงสนับสนุนของแฟนที่ทำและ
ให้เธอแล้วก็เมมเบอร์ทำการแสดงได้แบบว่าสุดยอดแบบนี้ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะที่มาดูมาให้

พวกเราในวันนี้ แล้วก็ เอ่อ hall เนี้ยคือ เป็น stadium ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
แล้วหลิงรู้สึกว่า ที่ คนที่ทำให้พวกหนูมัน
แล้วก็เช็คเส้นทางการเดินทางกันด้วยนะคะแถวนั้นน่าจะรถติดแน่นอนค่ะ